ยังบอกกันมาได้นะว่าจะพกอะไรดีเพื่อให้เป็นสิริมงคลคุณรูปท้องทำไม
เงินได้ไหมคะตอนนี้หิวข้าวค่ะคุณ
หิวใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงนี้อิ่มแบบจุกอร่อยกันไปเลย
อย่างแรกจะพาลงใต้ไปที่พังงา ตะลิงปิงคุณชอบไหม จ้า ชอบมาก ชอบมาก
เชื่อว่าสาวก็ชอบหลายคนอ้าวเพราะฉะนั้นไปกินตะลิงปิงสามรส
เปรี้ยวปากเลยอะไรคือตะลิงปิงสามรสคะ
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่บ้านปากถัก เมืองเหมืองเก่าจังหวัดพังงา
เขามีถนนคนเดินไงแล้วไปเดินที่นี่คุณจะได้ของดีของเด็ดกลับมาเพียบ
ไปเจอกับนี่ฮะสินค้าที่หลากหลายเลือกช็อปเลือกชิมกันได้อย่างจุใจ
แล้วที่เห็นอยู่นี่คือโอ้โหตะลิงปิงตะลิงปิงแปรรูปครับ
เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยนะน้องใบตอง น้ำลายไหลเลยอะ
ของใครอะของคุณป้าพวงเพ็ญและคุณป้าเกษรา
โอ้โหทั้งสองคนเนี่ยนะฮะเป็นพี่น้องกัน
แล้วเขาก็เป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านกระโปรง
เจ้าของแนวคิดตะลิงปลิงแปรรูป
เอาไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
คือเขาบอกว่าที่บ้านป้าเนี่ยมีต้นตะลิงปิงเยอะมาก
แล้วออกผลมาเยอะปล่อยทิ้งไว้มันก็เน่าเสีย
เลยเอาผลตะลิงปิงเนี่ยที่ออกมาเยอะมาเพิ่มมูลค่า
โดยนำตะลิงปิงไปแช่อิ่มขาย

เคยกินไหม ไม่เคยต้องลอง ดูนะฮะ คือพอแช่อิ่มเสร็จแล้วเขาเนี่ย อุ๊ย ไม่เคยเลยค่ะ
นำไปต้มแยกน้ำแยกเนื้อแล้วนำเนื้อไปตากแดดจนแห้ง
ผสมน้ำผึ้งป่าก็ขายได้แล้ว
แล้วทีนี้ พอนำเนื้อตะลิงปิงไปคลุกเกลือน้ำตาลแล้วก็พริกแห้งป่น
ก็จะกลายเป็นตะลิงปิงสามรส

รสใช่มีสองแบบนะมีแบบแช่อิ่ม
ที่เป็นผสมกับน้ำผึ้งป่า

แล้วก็อีกแบบก็คือตะลิงปิงสามรสนั่นเอง

นำมาจำหน่ายเป็นน้ำตะลิงปลิงใส่โซดามันดาว

ใช่ดื่มแล้วชื่นอกชื่นใจ
อยากไปลองกินกันดูก็ที่นี่เลยครับ
ถนนเขตเทศบาลตำบลท่าหน้าจังหวัดพังงา
ถนนที่นี่เขาจัดเป็นถนนคนเดินทุกวันเสาร์นะฮะ

จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้
ยังมีเวลาแวะเวียนไปกันได้อยู่นะคะ
พังงาพังงาลองไปดู อุ้ยน้ำลายไหลเลยอะคุณ
คือปกติเราเคยทานแต่ตะลิงปิงสดเนาะ
หรือว่าเอาไปยำหรือเอาไปประกอบอาหาร
แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบแช่อิ่มแล้วก็เป็นแบบสามรส
แล้วก็ได้น้ำตะลิงปิงที่ชุ่มคอด้วยโอ้ยสดชื่น